ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรักคนโสดยังโดดเดี่ยวไร้คู่
ถ้าดวงดีก็มีสิทธิ์ที่จะได้พบคู่ชีวิตคู่สมพงษ์
ส่วนคนมีคู่ก็จะมีคนน่ารักแทรกเข้ามาให้เลือกอีก
แต่รักใหม่หากมีเข้ามาก็จะนำเรื่องทุกข์ใจ
กังวลใจมาต้องวางเฉยอย่าสนใจเพราะคู่ที่มีดีอยู่แล้ว
จะนำโชคลาภมาให้ สุขภาพ ระวังอุบัติภัยจากการทำงาน
ภายในบ้านทำงานที่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือให้ระวังเป็นพิเศษ
จะทำให้บาดเจ็บเล็กน้อยหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด
มีโอกาสสูงที่จะเจ็บป่วย อาการลำไส้อักเสบแต่อาการก็ไม่รุนแรง
การเงินขยับขยายดีขึ้นมีสภาพเหมือนกับระยะที่ผ่านมาแล้ว
คือหาได้ง่ายแต่ก็ใช้เก่งหากคิดกู้ยืมเงินทองจากใคร
หรือสถาบันการเงินใดๆก็จะไม่ติดขัด การงานเรื่องที่ต้องระวังคือ
งานหรือเรื่องที่ตัดสินใจในระยะนี้จะถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไข
หลีกเลี่ยงอย่าออกหน้าเกินไปขอให้จำกัดบทบาทก็จะดีกว่า
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์